คุณผู้ชมคะเรื่องการเมืองเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวจริง
ตอนนี้ก็อยู่ในทุกแวดวงนะคะ
เพราะว่าทุกคนพูดถึงความเคลื่อนไหวทางการเมืองณขณะนี้
ตอนนี้แวดวงนางงามนี่ค่ะ
นางงามจักรวาลคนที่สองของประเทศไทยตั้งแต่ปี
เนื้อหาใจความแปลเป็นไทยลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เนื้อหาใจความนี้ ถูกวิจารณ์แล้วคุณปุ๋ยเองก็มีการตอบโต้บางเสียงวิจารณ์ด้วยนะคะ
การโพสต์ของพี่ปุ๋ยเนี่ยนะคะโพสต์เอาไว้ว่า
ขณะนี้รู้สึกเจ็บปวดหวาดกลัวและไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ผ่านมาเป็นตัวแทนประเทศไทย
ในฐานะนางงามจักรวาลสิ่งที่ภาคภูมิใจ
คือการได้เกิดมาในวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า
และในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ทรงทุ่มเททั้งชีวิต
เพื่อปวงชนชาวไทยและได้ส่งต่อเกียรติยศ
ความเคารพนับถือศิลปะการทูตและความภาคภูมิใจให้กับชาติบ้านเมือง
แต่มาวันนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
แม้จะเป็นการดีที่จะตั้งคำถามถึงความอายุติธรรม
แต่ต้องระลึกถึงเสมอว่าเราต้องเคารพซึ่งกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไข
และขอสะท้อนในสิ่งที่ปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็ก
ส่งต่อไปยังลูกหลานว่าสัญลักษณ์ที่ทำให้เรามีความเป็นไทยโดยกำเนิดคือการไหว้
จากพลังสมองและพลังของหัวใจบ่งบอกถึงความรักและเคารพซึ่งกันและกัน
เมื่อเรากำหมัดขึ้นไปในอากาศ ทำให้เกิดการต่อสู้ได้
แต่เมื่อเราแบร์มือพนมมือสื่อสารกันด้วยความเคารพ
ก็จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปอย่างสง่างาม
และทรงเกียรติยศต่อไปอันนี้คือโพสต์ของพี่ปุ๋ยคุณปุ๋ยพรทิพย์นะคะ
โพสต์นี้นะคะโอ้โหมีคนพูดถึงเยอะจริงนะคะ
นายปวีณชัชวาลพงษ์พันธ์ค่ะนักวิชาการประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา
มหาวิทยาลัยเกียวโตนะคะผู้ลิภัยทางการเมืองในคดีหมินพระบรมเดชานุภาพ
ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นค่ะ นี่นะคะ แปลเป็นไทยก็คือ
ตื่นขึ้นมาบิมโบเนี่ยมันก็เหมือนกับสวยแต่ไร้สมอง
ขออนุญาตแปลตรงตัวตามภาษาอังกฤษเลยนะคะ ครับ เหมือนกับว่า โตได้แล้ว
หัดอ่านให้มากกว่านี้ลักษณะประมาณนี้นะคะตำหนิคุณปุ๋ยพรทิพย์นะคะ
คือเขาไปโพสต์ใต้คอมเมนต์ของพี่ปุ๋ยเลย ใช่ค่ะไปคอมเมนต์ลักษณะแบบนี้ค่ะ
ใช้คำว่าบิมโบเนี่ยนะคะ บี ไอ เอ็ม บี โอ เนี่ยนะคะแปลตรงๆก็เหมือนกับสวยไร้สมองประมาณอย่างเงี้ย
ตอบกลับยาวค่ะคุณปุ๋ยตอบกลับยาวเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ครับ
ที่ตรงกันข้ามกับความเป็นไทย ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ทำไมไม่ทำด้วยความเคารพ มากกว่าเอาแต่ประณามทั้งหมด ฉันส่งความสันติความรักและความเข้าใจมาให้นะ
นี่นะคะโอ้โหคนแชร์กันเยอะ นี่นะคะ คุณปุ๋ยก็ตอบกลับยาวแบบนี้ ทีนี้ยังไม่หมดนะคะยังไม่ ครับอืม
นางงามแล้วก็โอ้โหเป็นคนในวงการนางงาม
เขาเรียกว่าเจ้าพ่อวงการนางงามของไทยอะ
ค่ะก็โพสต์เหมือนกับแสดงความคิดเห็น
ของโพสต์ของพี่ปุ๋ยอีกทีนะคะ

เคารพในความคิดเห็นของคุณปุ๋ยครับ
ได้อ่านที่คุณปุ๋ยให้ความเห็นเรื่องสถานการณ์การเมืองในไทยขณะนี้
อยากชวนคุณปุ๋ยมาอยู่เมืองไทยยาวสักพัก
อาจจะเข้าใจมิติต่างมากขึ้น
เพราะเมืองไทยต่างจากอเมริกามากครับ

ทีมข่าวของเราก็เจอคุณนวัดอยู่บ่อยนะคะ

พี่นวัดคือจะแขวะพี่ปุ๋ยหรือเปล่าหรือยังไง

นวัดบอกเปล่านะพี่ไม่ได้จะแขวะพี่ปุ๋ยนะ
แต่แค่โพสต์ในลักษณะที่ว่าก็อยากจะให้คุณปุ๋ยเนี่ย

จะได้รู้ว่าเมืองไทยตอนนี้เป็นยังไง
คุณนวัดบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเลือกอยู่ฝั่งความถูกต้อง
ไม่กิดกันนะถ้านางงามในสังกัด
จะมีการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
คุณนวัดบอกว่าส่วนตัวนะคะ
อยากไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มนักศึกษา

ตอนนี้ไม่สามารถทำได้ค่ะ
ก็ด้วยความเคารพว่าจริงแล้วคุณปุ๋ยก็น่าจะมาอยู่ประเทศไทยบ้างยาว
ลองมาดูซิว่าเออถ้าเกิดมาอยู่แบบเออแบบ

ณวันนี้ทุกคนเนี่ยลำบากเหลือเกิน

ก็เคารพในสิทธิ์ที่อธิบายแต่ว่าในฐานะที่คนนึงที่ฟังคำอธิบาย
จากคุณปุ๋ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะอธิบายกลับ
มองว่าเลือกฝั่งแล้วค่ะตอนนี้
เอ่อเลือกฝั่งในความถูกต้องอะครับ
เลือกฝั่งในความถูกต้องเพราะว่าประเทศไทยอยู่ในฐานะแบบนี้
ต้องยอมรับว่าหนึ่งจนสองการศึกษาลำบาก
แต่ก็ไม่ได้โกรธในความคิดของคนที่เห็นต่างนะ

ก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะไปตีความไปไกลจนเกินเหตุ
แต่ว่าการไปมันก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง
แต่การไม่ไปถ้าเราพูดให้ชัดมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนและ
ไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เราก็สอบถามให้นะครับจะได้ฟังกันด้วยเหตุและผลนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งก็อย่างที่ท่านชมไปที่เรา ใช่ค่ะ